คุณผู้ชมครับในเช้าวันนี้หลายพื้นที่เลยทีเดียว

คงได้สัมผัสกับสายลมหนาวเย็น
กันแล้วนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าเราจะได้สัมผัสอากาศสบายแบบ
ต่อไป สองถึงสาม วันเลยทีเดียวหนึ่งปัจจัย
สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยของเราณขณะนี้
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนครับ
ยังคงแผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
มีอากาศหนาวเย็นแบบนี้ไปจนถึงวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
การว่าอุณหภูมิจะลดต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

ก็จะลดประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียต
ภาพรวมวันนี้จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงบางแห่งในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
มีอากาศเย็นสบายในช่วงเช้านะครับ
และบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด

ดังนั้นประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าวคงต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษครับ
เดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบอุณหภูมิวันนี้
แล้วก็เปรียบเทียบต่อไปอีกสองวันนะครับไปจนถึงวันศุกร์นี้
สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาว

จะสังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ทำให้เช้าวันนี้นั้นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนั้นปกคลุมในหลายพื้นที่
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
วันนี้เที่ยงวันครับอุณหภูมิไม่ร้อนมากอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส
คำนวณต่อไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะหนาวเย็นจากนี้ไปอีกนะครับ
โดยพบว่าพื้นที่สีฟ้าก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้น
ปกกลุ่มเป็นวงกว้างครับทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ต่ำสุดวันพรุ่งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียต
และคาดการณ์ต่อไปอีกนะครับไปถึงเช้าของวันเสาร์
มีลุ้นนะครับว่าอุณหภูมิภาคพื้นดินอาจจะต่ำลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
นี่คือลักษณะความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
แน่นอนครับเมื่อใดก็ตามที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน
มีการแผลลงมานั้นก็จะเป็นตัวการสำคัญที่เหนียวนำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้น
แรงขึ้นแบบนี้ก็จะทำให้ฝนที่ตกในบริเวณดังกล่าวมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ
สิ่งสำคัญที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของคลื่นลมนะครับที่อาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร

ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ

ตอนนี้เนี่ยนะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการประกาศเตือนออกมาแล้วนะครับ
ว่ามีหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ
เพราะว่าในระยะนี้อาจจะมีฝนที่ตกอย่างหนักฝนตกสะสมรวมไปถึงคลื่นลมนะครับ
โดยพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังคลื่นลมแรงเนี่ยนะครับ

จังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลา
แล้วก็บริเวณจังหวัดนาราธิวาสนะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือต้องฟังประกาศเตือนภัยจากอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

กับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตลอดสุดสัปดาห์นี้

ก็คงที่จะต้องฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการติดตามการพยากรณากาศอย่างใกล้ชิดที่สำคัญอยู่แล้ว

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ